คุณผู้ชมครับจากประเด็นเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะ
เราไม่ทิ้งกันตอนนี้เหมือนกับว่าถูกทิ้งหลายคนเหมือนกัน

ไว้กลางทางกับความเดือบร้อนที่มันเกิดขึ้นจากโควิด
เพราะว่าลงทะเบียนไปปุ๊บ ไม่เคยทำนาทำสวนไม่มีที่นา
แต่ว่าระบบตอบกลับมาว่าคุณเป็นเกษตรกร

ทุกคนได้เป็นเกษตรกรหมดเลยโดยที่ไม่ต้องมีที่นาก็ได้
บางคนอาชีพตรงนะแต่ระบบบอกว่าอาชีพคุณไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ได้เงินไป
แต่ว่าอาชีพที่แบบเป็นครูเป็นค่าราชการเอ้าทำไมผ่าน

แล้ววันนี้คนบางส่วนที่ถูกตัดปัดตกแบบนี้
เดินทางมาที่กระทรวงการคลังอยากได้คำตอบ
ขอเรียกร้องหน่อยฉันทำไมถึงไม่ได้เงิน
ทำไมฉันถึงต้องถูกปัดตกเป็นเกษตรกร

บางคนบอกว่าถ้าไม่ได้เงินจะไปขอทานแล้วนะ

ค่าเช่าหอเข้าห้องไม่มีแล้วนะจะเอายังไงกับพวกเขาดี
แล้วก็บอกว่าให้ไปอุทธรณ์ในเว็บไซต์เท่านั้น
คำถามคือทำไม่เป็นน่ะทำยังไงล่ะ
เป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยซึ่งมีภาพบางส่วนที่มันมี
เกิดจะมีการกระทบกระทั่งกันก็มีนะ
กับบุคคลที่เขาไม่พอใจกับคำตอบที่ได้คำถามที่ถามไปอะไรแบบนี้นะฮะ
ช่วงเช้าประชาชนเป็นร้อยคนเดินทางไป
ส่วนใหญ่ก็เป็นค้าขายขับแท็กซี่คนขับวินมอเตอร์ไซค์นะ
ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม

อาชีพคุณไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เงินนี้ไป
สุดท้ายก็ต้องการคำตอบครับว่าทำไมถึงไม่ได้

ใครที่ไม่ได้เงินตรงนี้ให้เดินทางไปได้
ที่กระทรวงที่โรงอาหารแต่สักพักหนึ่งเขาบอกว่า
ยกเลิกไม่ต้องไปแต่จะมีปุ่มอุทธรณ์ให้เว็บไซต์นั้นอะ
ให้คนเข้าไปอุทธรณ์ในเว็บไซต์นั้นแทนแต่ว่าประชาชนก็
อาจจะไม่ทราบก็เลยเดินทางไปในวันนี้กันเยอะเหมือนกัน
สุดท้ายไปถามผู้บริหารกระทรวงการคลัง
ว่าทำไมถึงไม่ได้เงินช่วยเหลือทั้งที่เขาไม่ได้เป็น
เกษตรกรมาก่อนเลยและเดือดร้อนจริง
อย่างคนขับวินที่เห็นในภาพนี้นะฮะแล้วก็
หนึ่งคนคุณป้าเพ็ญเดี๋ยวภาพจะขึ้น
มาป้าเพ็ญเนี่ยมีอาชีพขายของที่ตลาดนี่คุณป้าคนนี้
รายได้ไม่มีเงินที่เก็บก็หมด
ลงทะเบียนเอาเงินเยียวยาก็ถูกปัดตกไม่ได้สิทธิ์นี้ไป
เครียดมากสัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปแล้วบอกว่า
ถ้าสุดท้ายป้าไม่ได้ ห้าพัน บาทป้าต้องพาหลานไปนั่งขอทาน
ทำไมถึงไม่ช่วยอะ แน่จริงเปิดตลาดให้ขายดิ
จะไม่มาเอาห้าพัน จะไม่มางด ต่อตลาด
หลานก็ต้องกินนมอีแค่บัตรคนจนเดือนละสามร้อย เด็กเดือนละหกร้อย
ข้อมูลท่านไม่ได้อยู่ใน
ผลกระทบ ตอนนี้ฉันตัวไม่อยู่กี่บาท ทำไมอะ

คือถึงบอกว่ามาตรการที่เข้มงวดมันต้องมาพร้อมกับมาตรการเยียวยา
ถ้าคุณใช้มาตรการเข้มงวดปิดล็อกดาวน์ทุกสถานที่
แต่มาตรการเยียวยามาไม่ถึงและไม่ครอบคลุมเนี่ย
ปัญหาแบบนี้มันต้องเกิดแน่นอนเพราะคนทำมาหากินไม่ได้
ประเด็นคืออาชีพมันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เขาทำอยู่เนี่ย

คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอบอกตอนนี้ลำบากมากเลยแม้แต่ข้าวก็ไม่มีกิน
เนี่ยครับนะฮะแล้วคนที่ออกมาพบกับกลุ่มประชาชนที่ไปก็คือ
นายประสงค์ภูณธเนศครับประหลัดกระทรวงการคลัง
ต้องลงมาชี้แจงเองกับประชาชนตั้งแต่เช้าเลย
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งมันมาจากประชาชนกรอกข้อมูลผิด

ไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานอื่นมันไม่พบข้อมูล
กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิด
หรือใส่คำนำหน้านายนางนางสาวผิด
ระบบมันพอมันไปจับข้อมูลกันมันก็เลยขัดข้อง

ส่วนกรณีที่มีระบบขึ้นแล้วก็ตอบไป
ส่วนใหญ่บอกว่าคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นเกษตรกรเนี่ย
เขาบอกว่าเนื่องจากว่าพ่อแม่ของบุคคลที่ลงข้อมูลนั้นเป็นเกษตรกร
แล้วพ่อแม่ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร
แล้วไปใส่ข้อมูลในช่องท้ายว่าลูกเป็นบุคคลที่ไปช่วยทำการเกษตร
แล้วข้อมูลนี้มันไปอยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตร
จึงไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ไป
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยบุคคลเหล่านี้ไม่เคยเป็นเกษตรกรมาก่อน
คือมันก็ต้องแยกกันนะคะว่าโครงการแต่ละโครงการมันต่างกันเนาะ
เออนะฮะซึ่งจริงแล้วมีบางคนขับแท็กซี่อยู่
แต่ระบบบอกว่าเขาเป็นเกษตรกรอะไรแบบนี้
หลัดก็เลยบอกว่าอย่างนี้ละกันทุกคนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปอุทธรณ์ในเว็บ

ถ้าพบว่าคุณมีใบอนุญาตประกอบอาชีพจริงว่าเป็นแท็กซี่เป็นใครก็ตามที
อย่างเร็วที่สุด สิบเก้า เมษายนช้าสุด ยี่สิบสอง เมษายน
ระบบจะเริ่มเปิดแบบฟอร์มให้แต่ละคนที่มีอาชีพไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติม

ครั้งแรกต้องอธิบายกันเยอะแยะมากมาย
แล้วก็เขาจะพิจารณาคนที่อุทธรณ์ภายในเจ็ดวัน
ถ้าใครอุทธรณ์แล้วข้อมูลมันตรงมันได้ตามสิทธิ์นั้นก็จะโอนเงิน ห้าพัน บาทให้ทันที
มันจะมีปุ่มให้ขึ้นมาว่าอุทธรณ์คลิกเข้าไปแล้วทำตามที่เขาบอก
ใส่ข้อมูลว่าปัจจุบันทำอาชีพอะไรและให้เขาตรวจสอบกัน

คนรอไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าคนไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีข้าวจะกินแล้ว